การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
บที่สอง ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร
และได้ออกข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนั้น
เพื่อให้มีมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นตามความจำเป็น
เพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงได้โดยเร็ว
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้า
นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติมฉบับที่สองดังต่อไปนี้
ข้อหนึ่ง ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักร ออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
เว้นแต่มีความจำเป็น หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
ผลผลิตการเกษตร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์
การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุภัณฑ์ การขนส่งสินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออก
การขนย้ายประชาชนไปสู่ที่เอกเทศเพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ
การเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนตามปกติ หรือการเดินทางมาจากหรือไปยังท่าอากาศยาน
โดยมีเอกสารรับรองความจำเป็น หรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้าหรือการเดินทาง
และมีมาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง หรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ตามข้อกำหนด ประกาศ หรือคำสั่งต่างๆของทางราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆ
โดยได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดฝ่าฝืนข้อนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งนี้ตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ข้อ สอง ในกรณีที่มีการประกาศหรือสั่ง ห้าม เตือน หรือแนะนำในลักษณะเดียวกับข้อ หนึ่ง วรรคหนึ่ง
สำหรับจังหวัด พื้นที่ หรือสถานที่ใด โดยกำหนดเงื่อนไข หรือเงื่อนเวลาที่เข้มงวด หรือเคร่งครัดกว่าข้อกำหนดนี้
ให้ปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้นต่อไปด้วย
ข้อ สาม ในกรณีที่ไม่อาจเคลื่อนย้ายบุคคลใด ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อออกไปนอกราชอาณาจักรได้
ให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
จัดที่เอกเทศเพื่อควบคุมหรือกักกันบุคคลดังกล่าว
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตามเงื่อนไข และระยะเวลาที่กำหนด
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ประกาศณวันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี